ให้คุณผู้ชมอิ่มเอมเติมความสุขในหัวใจ

ดีจังเลยคุณสืบสกุลอยากให้มีอะไรแบบนี้บ้าง

มาดูคุณตาคุณยายคู่รักที่อยู่กันจนแก่จนเท่า
แล้วเกิดอะไรขึ้นให้คุณผู้ชมดูนะฮะ ยักหน้า ไม่ต้องไหว้ไม่ต้องไหว้ผัวให้เมียเมียไม่ต้องไหว้ ลูกก็เหมือนกันลูกให้เราเราก็ไม่ต้องไหว้ ขอให้
แค่นั้นเอง ให้นี่ให้ให้เพื่อกิน จะได้อยู่ด้วยกันนานๆ เออคือจริงคลิปนี้นะฮะ

คุณตาพยายามที่จะบอกคุณยาย
อ้าวก้มกินกินซะเนี่ยอาหารที่วางอยู่บนตักเนี่ย
คุณยายก็จะเชิดหันหน้าหนีแบบนี้

พยักหน้าก่อนพยักหน้าก่อน
คุณยายก็นั่งแบบนิ่งอะจนคุณตาบอกว่าเนี่ย

แล้วคุณยายก็หันมามอง ปิ๊งปิ๊งปิ๊งปิ๊งปิ๊ง คุณ
ตาก็หยิบเงินเนี่ยแล้วก็นับนิดนึงแล้วก็มอบให้คุณตาเอ้ยมอบให้คุณยาย แล้ว ใช่
ยายไม่ต้องไหว้หรอก ที่ให้เนี่ยเพราะว่าอยากให้กินข้าวจะ ได้อยู่ด้วยกันนานๆจะได้รักกันนานๆนะ ฮะอะเนี่ยแหละฮะก็เป็นคำพูดของคุณตาฟังอีกทีเนาะ อา โอ้ค่ะ เอาละกินเลย เอาจ่อปากเลย
จะได้ถ่ายรูป จ่อปาก ถ่ายรูปเลย ถ่ายรูปไว้นะ กระดกกระดกกระดกกระดกกระดกตูดกระดกตูดกระดกตูดกระดกตูดโอ้ ยอะไรอย่างนี้เว้ย เก่งอะไรอย่างนี้เว้ย

มันมีสองคลิปก็อย่างที่ให้คุณผู้ชมดูสองช่วงแหละ
ตอนแรกคุณตาก็ลุ้นให้คุณยายกิน

มาตอนหลังนี่ค่ะสุดท้ายคุณยายก็ยอมกิน
ครับ นะฮะมาฝากคุณผู้ชมกันนะฮะ เนี่ยค่ะ ใช่ค่ะ